คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่หนุ่มนครศรีธรรมราช
วัยสามสิบเจ็ดปีพายเรือออกหาปลาที่คลองใกล้บ้าน
แต่ปรากฏว่าถูกคนร้ายยิงใส่กลางหลังจนเสียชีวิตนะครับ
ทางด้านของครอบครัวของผู้ตายยืนยันว่า
ผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
กับคู่อริในหมู่บ้าน
แต่ว่าสิ่งที่ตำรวจคาดการณ์ไว้นะฮะ
มันขัดกับการที่ทางครอบครัวให้ข้อมูลไว้เหมือนกัน
บอกผู้ตายไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครนะครับ
โดยศพของนายสาธิตมีชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งถูกพบอยู่บริเวณกลางลำคลองท่าเรือบางเตย
ตำบลท่าเรือในสภาพศพนอนหงายเสียชีวิตบนหัวเรือ
ศีรษะห้อยลงไปในคลองแล้วห้อยจมลงไปในน้ำแล้วนะครับ
เสื้อยืดคอกลมสีดำสวมทับด้วยเสื้อลายพรางทหาร
ลายขาวดำนะครับที่ศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้นเข้าบริเวณกลางหลังห้ารูทะลุหน้าอกเนี่ยหนึ่งรูแล้วก็ทะลุใต้ราวนมซ้ายอีกหนึ่งรู
โดยที่บริเวณหัวเรือก็พบรอยเลือดจำนวนมากนะครับ
ก็คาดว่าถูกยิงขณะนั่งอยู่บนเรือกลางลำคลองเลยล่ะฮะ
อกจากนี้ในเรือพายมีมะพร้าวจำนวนสิบลูกนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมด
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าปกติแล้วลูกชายของตนเนี่ย
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปและเก็บของเก่าขาย
ก่อนเกิดเหตุน่าจะสักช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อคืนนี้
นายสาธิตลูกชายได้ออกจากบ้าน
แล้วก็เอาเรือพายออกไปหาปลาในคลองดังกล่าว
ห่างจากบ้านไปประมาณสี่ร้อยเมตร
จากนั้นไม่ได้กลับบ้านหายตัวไปทั้งคืนเลยนะครับ
พ่อแล้วก็ญาติญาติจึงออกมาตามหา
จนมาพบนายสาธิตลูกชายถูกยิงเสียชีวิตคาเรือพลายนะฮะ
โดยเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุว่ามาจากเรื่องอะไร
แต่ปกติแล้วลูกชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง
หรือแม้แต่จะทะเลาะกับใครในหมู่บ้านเลยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องปล่อยให้ตำรวจเร่งสืบสวนสอบสวน
หาสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
แล้วก็ให้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะครับ
ทางด้านของภูมิกับการสพชะเมาก็เปิดเผยนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร
ก็อยู่ระหว่างการที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หาข่าว
โดยสันนิษฐานว่าสาเหตุเบื้องต้นน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวกับคู่อบริ
คนใดคนหนึ่งในหมู่บ้านที่มีความขัดแย้งกัน
แล้วคู่อริคนนี้ก็แอบมายิงลอบมายิงนายสาธิต
หรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่นซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนสืบสวนนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะฮะมีข้อมูลออกมานะครับ
ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสพชเมานครศรีธรรมราชเนี่ย
ได้ส่งศพของผู้เสียชีวิตชนะสูตรพลิกศพ
ปรากฏว่าในกระเป๋าเสื้อด้านซ้าย พบยาบ้าสี่เม็ดด้วย
ดังนั้นอาจจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
ตำรวจก็ต้องสืบสวนต่อนะฮะ